มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะคะที่เราเคยนำเสนอข่าวไป
ว่ามีเจ้าของร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบ
เขาบ้านไฟไหม้บ้านเขาเปิดเป็นร้านขายข้าว
แล้วเจ้าของร้านเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในกองเพลิง
ตอนแรกเนี่ยทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตติดใจนะคะ
บอกว่าเอ๊ะดูแล้วไม่น่าจะใช่แค่ไฟไหม้บ้าน
แล้วเจ้าของบ้านถูกไฟคลอกจนเสียชีวิต

จากการชนะสูตรก็มีลักษณะของการถูกบีบคอด้วย
ทีนี้จริงค่ะจริงอย่างที่คนในครอบครัวสงสัย
นี่ไม่ใช่แค่ไฟไหม้แล้วไฟคลอกตายนะคะ
เป็นเหตุฆาตกรรมจริงได้มีการอนุมัติศาลขออนุมัติศาล
ออกหมายจับแล้วแล้วคนร้ายก็รับสารภาพว่า
ทะเลาะกับเจ้าของบ้านเหมือนกับไปทวงพระเครื่องกัน
ทะเลาะแล้วบีบคอเขาตายแล้วลากเขาเข้าไปในบ้าน
ตอนที่บ้านกำลังไฟไหม้อยู่ครับจนสุดท้ายก็ปล่อยให้ไฟไหม้
เขาก็เสียชีวิตอยู่ในกองเพลิงแบบนั้นค่ะ
ผู้ต้องหาชื่อว่านายอำพลวงเทียนทองหรือในอู้ค่ะ
เขารับสารภาพกับตำรวจสนบางขุนเทียนนะคะ
ว่าเขาบีบคอนายอนันต์แสงอุไรอายุหกสิบหกปี
เจ้าของร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบที่เสียชีวิตอยู่ในกองเพลิง
ผลชนสูตรก็คือถูกบีบคอด้วยนะคะ
ตำรวจติดต่อญาติให้มาพูดคุยเกลี้ยกล่อม
แต่การให้การเนี่ยเขาก็ให้การภาคเศษคือแบ่งรับแบ่งสู้อะค่ะ
เขาบอกว่าไม่ได้ขโมยทรัพย์สินไป
ไม่ได้ขโมยสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาท
เขาบอกว่าไม่ได้ก่อเหตุเผาบ้านเพื่ออำพรางศพ
แต่เขายอมรับว่าเขาบีบคอนายอันนันต์นะคะ
คือพอเขาสารภาพแบบนี้กับตำรวจ
ตำรวจก็ควบคุมตัวเข้าห้องขังอะค่ะ ตอนที่ไฟไหม้เขายังหายใจ
นี่ค่ะตามคำรับสารภาพของนายอำพลหรือในอู้นะคะ
บอกว่าบีบคอเขาเขายังไม่เสียชีวิตนะ
เขายังหายใจอยู่แต่ลากเขาเข้าไปในบ้านที่กำลังไฟไหม้
แล้วทิ้งเขาไว้แบบนั้นจนถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะคะ
คือนายอำพลหรือในอู้ผู้ต้องหาอ้างว่า
สามสิบกว่าองค์นะคะเป็นพระสมเด็จพระวัดนาคปรก
ซึ่งผู้เสียชีวิตได้ให้ราคาเพียงแค่ห้าพันบาท
ก็เลยตั้งใจจะไปขอถ่ายคืน
แต่เขาอ้างว่าผู้เสียชีวิตพูดจาไม่ดี
ก็เลยมีปากเสียงกันทะเลาะกัน
ผลักผู้เสียชีวิตล้มลงหน้าประตูบ้าน ขึ้นคร่อมเอามือบีบคอจนแน่นิ่งไป
ลากร่างของเขาทั้งที่เขายังหายใจอยู่นะคะเข้าไปในบ้านที่บ้านกำลังไฟไหม้
เพราะว่าเตาไฟที่ทำกับข้าวในบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะมันล้มแล้วไฟกำลังลุกเลยครับ
ลากเขาไปทิ้งเอาไว้แบบนั้นแล้วก็หนีกลับที่พักไปค่ะ
ส่วนสร้อยและพระเลี่ยมทองอาจจะขาดหลุดหายไปตอนนั้น และตอนนั้นที่เห็นก็คือผู้เสียชีวิต
แหวนที่นิ้วนะคะคือตัวนายอำพลหรือในอู้ผู้ต้องหา
เขาอ้างว่าเขาไม่ได้ขโมยทองไปเขาไม่ได้จุดไฟเผา
แต่ไฟมันลุกไหม้อยู่แล้วเขาอ้างแบบนี้
ตำรวจชุดสืบสวนสนบางขุนเทียนก็นำกำลังไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
สูบน้ำที่บริเวณร่องน้ำทิ้งอะค่ะเพื่อหาสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาท
และพระเลี่ยมทองรวมไปถึงภาชนะใส่น้ำมันนะคะ
ตกลงแล้วเป็นการตั้งใจจุดไฟเผาบ้านหรือไฟมันไหม้บ้าน
เพราะว่าเตาไฟที่ทำกับข้าวของบ้านผู้เสียชีวิตล้มแล้วไฟไหม้เอง
อันนี้ต้องให้ชัดเพราะว่ามีรายงานว่าตัวผู้ต้องหาค่ะ
ไปซื้อน้ำมันที่ปั๊มนะ แถวแถวถนนกาญจนาพิเศษ
คืออันนี้ต้องให้ชัดว่าตัวผู้ต้องหาตั้งใจไปซื้อน้ำมันมาราดจุดไฟเผาบ้าน
หรือมันเป็นไปตามคำให้การของผู้ต้องหานะคะแต่พอค้นหาอยู่เนี่ยค่ะ
ค้นหาอยู่สองสามชั่วโมงไม่เจออะไรยุติการค้นหาเบื้องต้นไปก่อนค่ะ
น้าของผู้ต้องหาค่ะนางบงกฎวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี
ก็อยู่ในชุมชนวัดนาคปรกห่างจากบ้านของผู้เสียชีวิตสามร้อยเมตร
เล่าให้ฟังว่าคือหลังเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ต้องหาเขาก็อยู่บ้านตามปกตินะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น
รู้จากแม่ของผู้ต้องหานี่แหละว่าผู้ต้องหาตั้งใจจะไปขอไถ่พระคือ
พระเครื่องคืนแต่ผู้เสียชีวิตไม่ยอมให้
แล้วเขาก็อ้างว่าทำไปเพื่อป้องกันตัว
แม่เขามาเล่าให้ฟังหน่อยหนึ่ง ว่าเขาป้องกันตัว
ถ้าเขาไม่นั่นเขาไม่สู้เขาก็ตาย
มันก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่งแหละนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเรื่องนี้
เราก็คิดเอ๊ะทำไมถึงทำไมถึงขนาดนั้นได้ยังไง
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ว่ายากจนไม่มีจะกิน
ที่ข่าวออกมาตอนก่อนหนูหาว่าไปป้นเลยอะ
เออหาว่าเออไปเอาทองเขาบอกเขาก็ไม่ได้เอามาเลย

ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอผลจากกองพิสูจน์หลักฐาน
และผลตรวจร่างกายจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจด้วยนะคะ
ก็ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงจะสามารถแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับตัว
ในอู้หรือนายอำพลผู้ต้องหาได้ค่ะ ครับ